ส่วนสภาพการจราจรบนถนนสายหลักในวันนี้นะครับ
แม้ว่าจะมีปริมาณรถค่อนข้างมากนะครับ
แต่ว่าตำรวจทางหลวงก็สามารถที่จะบริหารจัดการการจราจรภาพรวมได้เป็นอย่างดี

เราจะติดตามสภาพการจราจรจากคุณภาพิมลคลังโรศักดา

รายงานจากกองบังคับการตำรวจทางหลวงครับ
ของศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรของตำรวจทางหลวงในวันนี้ค่ะ
สามารถระบายรถยนต์นะคะให้กับประชาชนที่ใช้เส้นทางหลักทั้งสี่สายนะคะ
กลับภูมิลำเนาเสร็จสิ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
สภาพการจราจรบนถนนผลโยธินขาออกตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่ สามสิบสาม
ปริมาณรถยนต์ที่อยู่บนผิวการจราจรเริ่มกลับมาใช้ความเร็ว
อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบหก นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ยาวไปจนถึงช่วงต่างระดับบางปะอิน ซึ่งสภาพการจราจรในจุดนี้เองนะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีปัญหามาตั้งแต่วันแรกๆที่ประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนา
แต่สภาพในเวลานี้นะคะช่วงทางเบี่ยงเข้าถนนสายเอเชียกลับเข้าสู่ภาวะปกติไม่มีปริมาณรถคับข้างค่ะ
เหมือนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ขณะที่ถนนมิตรภาพตั้งแต่กิโลเมตรที่ สิบเจ็ด ช่วงด่านทับกวางบริเวณนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีปริมาณรถหนาแน่นตั้งแต่วันแรก
ส่วนถนนสายเอเชียเป็นเส้นทางที่ไม่มีปัญหาเรื่องปริมาณรถอย่างที่หลายฝ่ายคาดการไว้นะคะ รถสามารถเคลื่อนตัวได้ดีและทำความเร็วได้เช่นเดียวกัน ด้านถนนเพชรเกษมและถนนพระรามสองนะคะ ที่ใช้เป็นเส้นทางลงสู่ภาคใต้ แม้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจะมีปริมาณรถมาก แต่ตำรวจทางหลวงก็สามารถบริหารจัดการผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ
เพื่อดูการบริหารจัดการการจราจรและอำนวยความสะดวก
เพื่อรองรับประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา
เนื่องจากตำรวจทางหลวงเป็นอีกหน่วยงานสำคัญ
ในการดูแลด้านความปลอดภัยให้กับประชาชน ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงค
นาคมพึงพอใจในการบริหารจัดการด้านการจราจรของตำรวจทางหลวง
ที่มีพัฒนาการกว่าปีที่ผ่านมาโดยสามารถบูรณาการข้อมูลของกรมทางหลวง
มาช่วยในการบริหารจัดการด้านการจราจรได้เป็นอย่างดีค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ยังมีการกำชับนะคะ
ทางตำรวจทางหลวงรวมไปถึงนะคะเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ว่าให้มีการทำงานบูรณาการร่วมกันเพื่อเตรียมรองรับประชาชนที่จะเดินทาง
กลับกรุงเทพนะคะเพื่อมาทำงานในช่วงวันที่สองและสามมกราคมนี้ค่ะ
ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกองบังคับการตำรวจทางหลวง